ไปที่จังหวัดอ่างน้ำมนต์

มีแต่จังหวัดอ่างทองอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองที่นี่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดู
รูปไม้แกะสลักเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็แกะสลักด้วยความวิจิตรอลังการ
สวยงามมากสวยเหมือนนางในวรรณคดีเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นต้นตะเคียนแกะสลักอายุนับร้อยปีเลยทีเดียว
เอาล่ะคุณคะเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังก่อนว่า

เจ้าแม่ตะเคียนแกะสลักหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า
แม่แก้วประกายทองแม่แก้วประกายทองเนี่ยอยู่ในวัดแก้วกระจ่าง
อยู่ที่ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
เจ้าแม่ตะเคียนแกะสลักหรือว่าแม่แก้วประกายทองเนี่ยนะคะ
แกะสลักจากไม้ตะเคียนโบราณที่มีอายุเก่าแก่กว่าหนึ่งร้อยปี
และก็มีความสูงห้าเมตร
สังเกตว่าใบหน้าของเจ้าแม่เนี่ยนะมีความสวยงามงดงามเหมือนนางในวรรณคดีเลย

แถมแต่งกายด้วยชุดไทยล้านนาโบราณลายดอกพิกุลที่สวยงามมาก
ประดับตกแต่งด้วยเครื่องสังเวยบูชาอย่างเช่นชุดผ้าไทยบ้างล่ะหมากพลูบ้างล่ะ
ก็ถือว่าเป็นเครื่องสังเวยบูชาองค์เจ้าแม่ตะเคียนแกะสลัก
ที่แม่สวยงามมากๆคือองค์เจ้าแม่เนี่ยสวยงามแล้วก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอ่างทองเลยทีเดียว
ไปถามท่านเจ้าอาวาสค่ะพระครูวิบูลวรวัฒน์
ท่านเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังบอกว่าที่ได้ทำการสร้างองค์เจ้าแม่ตะเคียนแก่สลักนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ
เนื่องจากว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีบัวทองได้ไปขุดพบต้นตะเคียน
ยาวกว่ายี่สิบห้าเมตรที่จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมาแล้วก็ทำการอัญเชิญขึ้นมาถวายไว้กับทางวัด
ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่าไม้ตะเคียนที่ขุดพบเนี่ยนะเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีองค์เทพ
หรือที่เรียกกันว่ารุกคเทวดาสิงสถิตอยู่ในนั้น
จากนั้นทางวัดก็เลยได้ว่าจ้างช่างแกะสลักเนี่ย
แกะสลักไม้ตะเคียนที่ขุดพบให้เป็นองค์เจ้าแม่ประกายทอง
เพื่อให้ชาวบ้านมากราบไหว้ตามความเชื่อ
พอหลังจากสร้างเสร็จก็มีชาวบ้านพบถึงความศักดิ์สิทธิ์

ยังไงนั่นคือนี่ค่ะมีคนมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้
ปรากฏว่าเขาพบว่าในภาพมีบางสิ่งติดอยู่
คล้ายกับเขาว่ากันนะคล้ายกับดวงวิญญาณคนแก่
นั่งอยู่ด้านหลังองค์แม่ประกายทอง
คุณเห็นไหมคุณเห็นชัดเลยนะ แบบนี้ เอามาเทียบกัน
แบบนี้เลยนะ เหมือนเล่นเกมจับผิดแล้วมันก็เลยสร้างความฮือฮามากกับรูปภาพนี้
ทำให้มีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพร
พร้อมทั้งมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่กันเยอะแยะเลยอืม
คุณผู้ชมคะสังเกตเรื่องของศิลปะแล้วกันนะ
เรื่องของปฏิมากรรมการแกะสลักต้นตะเคียนทั้งต้น
มันงดงามมากทำให้ต้นตะเคียนต้นนี้
เหมือนมีพลังซ่อนอยู่มีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
แต่นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกัน
อย่างที่บอกว่าอยากให้มองเป็นเรื่องของผลงานศิลปะด้วย
เป็นงานปฏิมากรรมที่ช่างแกะสลัก
เขามีฝีไม้ลายมือในการแกะสลักตะเคียนท่อนเดียวเนี่ย
ออกมาให้เป็นรูปคล้ายนางในวรรณคดี
ที่มีความสวยสดงดงามแบบนี้นะคะก็ลองไปกันดูได้นะ
จังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ มีโอกาสก็ลองไปนะฮะคุณผู้ชมฮะ